คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้เนี่ยดูกันเรื่องของยาเสพติดหน่อยหลายข่าวเลยแล้วก็ยาเสพติดเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงไปถึงเรื่องฆาตกรรม
แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เสียชีวิตด้วย
ใช่ครับเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ชายคนหนึ่งถูกดักซุ่มยิง
ยิงเข้าที่คอเลยคุณสองนัดเสียชีวิตอย่างอนาจแต่ที่สำคัญตัวเขามันมีการสะพายกระเป๋าอยู่หนึ่งใบ
แล้วในกระเป๋าเนี่ยนะยาเสพติดเพียบนะคาดว่าน่าจะเป็นเด็กเดินยาวิ่งยาส่งให้กับลูกค้าอีกทอดหนึ่งแหละครับ
พันตำรวจโทบุญนำบุญอริยวัฒน์นะฮะเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ลานสกาของนครศรีธรรมราช
รับแจ้งว่ามีผู้ถูกยิงจนเสียชีวิตบนถนนระหว่างหมู่บ้านนะบ้านเนินจำปาตำบลกำโลนอำเภอลานสกานะครับแล้วก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลลานสกาก็นี่ฮะลักษณะก็เป็นแบบนี้
นะศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายนิติวัฒน์พงพรมอายุสามสิบสี่ปีนอนจมกองเลือดอยู่นะฮะสภาพมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่ลำคอซ้ายสองนัดเลยคุณผู้ชม นะฮะใกล้กันก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ด้วยเลือดเต็มไปหมดนะแต่ที่สำคัญเนี่ยผู้ตายเขาสะพายกระเป๋าเป็นกระเป๋าคาด
ไหล่สีดำไปเปิดดูโอ้โหยาเสพติดอื้อแล้วฮะยาบ้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเม็ดไอซ์หกถุงน้ำหนักสิบสองกรัมแล้วก็เงินสดอีกพันกว่าบาทตรวจสอบนะไปพบหมอนรองกระสุนปืนสองชิ้นตกอยู่แล้วก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐาน นะครับ
ในตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองมุ่งหน้าไปยังตลาดกำโลน
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย คนร้ายดักซุ่มรออยู่ในความมืดข้างทาง
แล้วก็เอาปืนยิงจนตกจากรถแล้วก็เสียชีวิตทันที
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนายกระสุนเข้าที่คอเลยสองนัด
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นสายเดินยาคนวิ่งยาเดินยาต่าง
และถูกคนร้ายใช้ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติหรือว่าลูกซองห้านัดเนี่ยไปซุ่มยิง
สาเหตุก็คงเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันในวงการยาเสพติด
ผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กส่งยา นะเคยถูกจับมาแล้วครับเรื่องของคดียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
ใครเป็นคนรับยาแล้วใครเป็นคนส่งยาต่อจากผู้ตายอีกทีหนึ่งนะครับ
ข่าวนี้ต่อก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหมือนกันคนขายยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะไล่ตามปรากฏว่าเขาขับหนีนี่ไม่ได้ขับมาคนเดียวนะมีเพื่อนนั่งมาด้วย
ทีนี้พอมาถึงทางแยกเบรกรถไม่อยู่ไปพุ่งชนท้ายเป็นรถหกล้อ
ไม่ใช่ชนท้ายชนประสานงานเลยคุณผู้ชมทำให้คนขับเนี่ยเสียชีวิตส่วนเพื่อนหนีค่ะ
เพื่อนที่นั่งมาด้วยกันหนีแต่ท้ายที่สุดก็ถูกตำรวจรวบตัวได้นะคะ
แล้วดูสิสภาพรถเก๋งไปประสานงากับรถหกล้อที่ขนกระเบื้องจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองสามแยกริมคลองชลประทานที่ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองสระบุรีนะคะ
คนขับก็คือนายอานนท์อายุ สามสิบ ปี เพื่อนที่นั่งมาด้วยชื่อว่านายกิตติแสงฮิรันอายุ สามสิบสาม ปี
ก็พยายามหนีการจับกลุ่มของตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรีค่ะ
แต่เขาหนีเร่งเครื่องหลบหนีหนีมาตามถนนคันคลองชลประธานแล้วก็ขับเร็วอะ
พุ่งข้ามถนนมาเลยชนประสานงากับรถหกล้ออย่างจัง
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะชุดไล่ล่าเนี่ยตามมาทันแล้วก็เป็นจังหวะที่เพื่อน
ชื่อว่านายกิติเนี่ยนั่งมาด้วยโอ้โหพอเกิดอุบัติเหตุเสร็จ
นายกิติเนี่ยเปิดประตูรถหนีค่ะตำรวจก็ตามจับกุมตัวได้ในที่สุดนะคะแล้ว
ก็ไปตรวจค้นในตัวของนายกิติเนี่ยเจอยาบ้าห้าสิบเมตรเจอยาไอซ์อีกจำนวนนึง
ส่วนนายอานนท์เนี่ยนะบาดเจ็บติดอยู่ในรถ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงยังต้องเอาเครื่องตัดทาง
มาช่วยนำตัวนายอานนท์ออกมาเพื่อส่งจากโรงพยาบาล

เพราะว่าตอนนั้นนายอานนท์ยังไม่ตายนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ ตัวนายกิติที่พยายามจะหนีและตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะ
เขาก็รับสารภาพบอกว่านำยาบ้ามาจากนายอานนท์
ส่วนเรื่องยาบ้าที่นายอานนท์มาส่งเนี่ยคือตัวเขาไม่รู้เรื่อง
นายอานนท์แค่บอกว่าให้นั่งรถมาเป็นเพื่อนหน่อย
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เดี๋ยวก็จะเอายาบ้ายาไอซ์ที่พบเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะตรวจค้นในรถเก๋งคันนี้ด้วย
เบื้องต้นยังไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ย เขาก็คาดว่าที่คนร้ายทั้งสองคนนำยาบ้ามาส่งเนี่ย
อาจจะโยนทิ้งกลางทางระหว่างหลบหนี
เพราะว่าถนนสายนี้เปลี่ยวแล้วก็มืด
สรุปคือคุณผู้ชมเจอยาเสพติดในตัวของนายกิติ

จะเอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี

แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปดูประวัติเนี่ยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่านายอานนท์เขาเคยมีพฤติกรรมการจำหน่ายยาบ้า
แล้วก็เอายาบ้ามาส่งในพื้นที่สระบุรี
จะขับรถลาดตระเวนส่งยาบ้าหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเขาหาทางจับตัวมานานแล้วนะ
ทีนี้รอบนี้สายแจ้งมา
บอกว่านายอานนท์จะมาส่งยาบ้า
ในหมู่บ้านชุมชนคอกวัวที่สระบุรี
ตำรวจก็เลยมาดักซุ่มรอแล้วก็เห็นรถของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ที่นัดหมายตามที่เขามีการแจ้งเนี่ยนะคะ
จะมาส่งยาบ้าตามนัดหมาย
ตำรวจก็เลยพยายามจะเข้าไปจับกลุ่ม
คนร้ายสังเกตเห็นรถก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรถของตำรวจ
คนร้ายก็หนีออกมาอย่างเร็วจนมาประสบอุบัติเหตุนะคะ
ส่วนคนขับรถหกล้อก็เล่าให้ฟัง
คนขับรถหกล้อชื่อว่านายสัญญาบอกว่า
ผมขับรถมาจากลบบุรีจะไปส่งกระเบื้องที่กรุงเทพ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุจู่รถฮอนด้าแจ๊สคันนี้
พุ่งออกมาอย่างเร็วผมเบรกรถไม่อยู่
ก็เลยทำให้ประสานงาชนกับรถเก่งคันนี้นะคะ